เวทีดีเบตครั้งสุดท้ายของไทยรัฐทีวีนะฮะ
เห็นบอกคุณจอมขวัญมีอะไรจะถามก่อนเลยไม่ใช่เหรอ
เออเพราะว่าแบบเวลาแนะนำเราแนะนำว่าเขาเป็นแคนดิเดตนายก

เอางี้เลยคือถามง่ายเลยก็ถามแบบตำแหน่งเนี่ยตกลงเอาจริงเลยนะคะ
ใครพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างณวันนี้เลยอะ

ขอเอามือ ลงใหม่ ถามอีกที มีเอาใหม่เหรอ
ถามย้ำนะคะเมื่อสักครู่นี้ถามแล้วว่าพร้อมเป็นนายก

ตามนิยามเป็นรัฐมนตรีครับ ถ้าคุณไม่พร้อมเป็นรัฐมนตรี โอ้ เนี่ย อ๋ อ

เชิญเลยจอมขวัญเชิญ เฮ้ยงั้นไม่เอาเลยดีกว่า คุณภาคภูมิไม่ช่วยเลยอะ เอาเชื่อว่าทุกท่านพร้อม

พร้อมเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อสักครู่นี้มองทันไหมว่าใครยกก่อน มองมองทัน ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ท่านเสรีพิสุทธิ์ ใช่หรือเปล่า ยกคนแรกเหรอคะ โอ้โหมอง มองทันใช่ไหม ใครจอมขวัญ ใช่ไหม คือว่า
ความจริงแล้วยกยกก่อนยกหลังก็ไม่ได้มีผลกับคะแนนเลือกตั้งอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเรา หาเรื่องว่าจะให้ใครพูดก่อน แค่นั้นแหละเออ เออแค่นั้นแหละ